อดีตสมาชิกสปชรวมทั้งผู้เสียหายจากการช่อกงเงินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเรื่องของการฟอกเงินแล้วก็รับของโจรครับ
นายภัยบูลนิติตะวันอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา
สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปชพร้อมด้วยนายแพทย์มโนลาวหาวนิช
อดีตผู้อำนวยการสำนักการศึกษาและสำนักวิเทศสัมพันธ์ด้านการต่างประเทศ
วัดพระธรรมกาย เครือข่ายประชาชนผู้ฝากเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ที่ถูกฉ้อโกงเงินฝาก
และเครือข่ายสตรีปกป้องพระพุทธศาสนาเข้าไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมือง
เพื่อขอให้เร่งรัดดำเนินคดีทางอาญากับพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชายโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ฐานร่วมกันสมคบการฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
กับนายสุประชัยศรีสุภอักษร
นายภัยบูลระบุว่าพระธรรมชโยนั้นได้ทำบันทึกข้อตกลง
กับสากรครองจันทร์ให้กองทุนเฉพาะกิจลูกศิษย
วัดพระธรรมกายจ่ายเงินคืนให้กับสมาชิก
เพื่อแลกกับการยุติการดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา
แต่สมาชิกผู้เสียหายยังไม่ได้รับเงินคืน
หรือได้รับเงินคืนเพียงบางส่วนเท่านั้น
และไม่มีการบังคับคดีให้นำเงินไปชดเชยให้กับกลุ่มสมาชิก
ทั้งที่ทรัพย์สินของพระธรรมชโยและวัดร่วมกันแล้วตอนนี้

จึงขอเรียกร้องให้ดีไซน์นั้นดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดแล้วก็จริงจัง
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นตัวแทนออกไปรับหนังสือ
และได้ระบุว่าจะนำข้อเรียกร้องที่ยื่นมาไปพิจารณา
ในวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ ดี เอส ไอ ก็ได้ออกหมายเรียก
ให้นายสัมพันธ์เสริมชีพทนายความพระธรรมชโยเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยครับ